มาพูดกันที่เรื่องของยางพารากันบ้างครับ
อนาคตเรื่องของราคายางพาราทางภาคใต้ของไทยจะมีความเสี่ยงลดลงครับ
เนื่องจากว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเตรียมพร้อมในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมยางพารา
ล่าสุดมีการไปรถโชว์ที่มาเลเซียนักลงทุนก็สนใจมาร่วมลงทุนจำนวนมาก
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
นักลงทุนชาวมาเลเซีย ห้าสิบสาม ราย ร่วมงานสัมมนาภายใต้หัวข้อ
ทิศทางการลงทุนนิคมอุตสาหกรรมยางพาราในประเทศไทย
กรุงกัวลาลัมเปอร์สหพันธรัฐมาเลเซีย
เพื่อรับฟังข้อมูลสิทธิประโยชน์จากการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมยางพารา
มาตรการส่งเสริมการลงทุนประกอบด้วย
การยกเว้นค่าธรรมเนียมและค่าอากรในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ยกเว้นค่าบำรุงรักษาสิ่งอำนวยความสะดวก
โดยจะพิจารณาเป็นกรณี
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการที่

ต้นน้ำก็คือการผลิตยางของพื้นที่เรา
เพราะว่าสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผลิตยางอันดับที่สองของประเทศ

วันนี้แทนที่เราจะขายในรูปของยางแผ่นยางแท่ง
หรือว่าน้ำยางดิบอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเกิดเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นยางคอมพาว
หรือเป็นผลิตภัณฑ์ปลายน้ำได้เนี่ย
เราก็จะทำให้เสถียรภาพของการใช้ยาง
ซึ่งจะส่งผลถึงการใช้ราคายางด้วยเนี่ยมันดีขึ้น
สาเหตุที่การนิคมอุตสาหกรรมมารถโชว์ที่มาเลเซียเป็นประเทศแรก
เนื่องจากแต่ละปีมาเลเซียรับซื้อยางพาราจากไทยมาก

จะช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่ง
ขณะเดียวกันจะช่วยเพิ่มการใช้ยางในประเทศได้มากขึ้น
อย่างน้อย สามแสน ตันต่อปี
ช่วยเพิ่มมูลค่ายางพาราได้ สาม เท่าตัว
วันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยผลิตยางทั้งประเทศปีละ สี่จุดห้า ล้านตันนะครับ
เราใช้ในประเทศเล็กน้อยเองครับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
ที่เหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขึ้นอยู่กับการส่งออกในรูปวัตถุดิบ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยเราตั้งเป้านะครับ
ว่าตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้ประมาณ สองแสน ตันนะครับต่อปี
ในการที่จะใช้ยางนะครับในพื้นที่
ยางกลางน้ำเยอะๆเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึง สามแสน ตันต่อปีได้
เพราะฉะนั้นพูดถึงปริมาณเนี่ย
มันก็อาจจะแค่ประมาณสัก ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทั้งประเทศนะครับ
แต่ในเชิงของมูลค่าที่มันสร้างเพิ่มขึ้นมากับวัตถุดิบเนี่ย
มันมากมายกว่านั้น สองถึงสาม เท่าตัว
นิคมอุตสาหกรรมตั้งเป้าหมายว่า
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือในอีก ห้า ปีข้างหน้า
จะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมยางพารา

รวมมูลค่าเม็ดเงินไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านบาท
และคาดว่าจะกระตุ้นให้เกิดความต้องการใช้ยางพาราได้
ไม่น้อยกว่า เก้าพัน ตันต่อปี
แบ่งเป็นน้ำยางข้น ห้าพันสี่ร้อย ตันต่อปี
และยางแผ่นลมควัน สามพันหกร้อย ตันต่อปี
สร้างรายได้ให้เกษตรกรสวนยางเป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน